ความอยากที่จะ เริ่มงาน

อยากที่จะเริ่มทำงานกันมากมากกว่า
มันเป็นพีเรียดเรื่องแรกที่เราได้เล่นคู่กันด้วย

ษาเป็นโบราณโบราณ จริงๆเป็นพีเรียดเรื่องแรกแบบเป็นตัวของพี่แบร์ด้วย ใช่ครับ ก็ผมว่า
สำหรับผมผมว่าเรื่องของภาษา น่าจะยากที่สุด
การพูดยังไงให้ดูว่าเป็นคนสมัยก่อนจริงๆ โดยไม่ไม่รู้สึกว่าเออเราเราเน้นหรือว่าเอ่อรู้สึกพยายามที่จะพูดอะไรเงี้ย
สำหรับผมนะเอ่อน่าน่าน่าต้องแบบอ่าต้องแบบบางทีเอาไปออกอีเวนต์อะต้องพูดภาษาแบบว่า
สมัยก่อนเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเข้าตัวอย่างเงี้ยเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เออ
เป็นไงฮะ ก็ เอิ่มเป็นหมอในในในยุคนั้นนะคะคือเป็นหมอที่เป็นผู้หญิงมักจะมักมักจะไม่ได้ คนไม่เชื่อถือ ไม่ค่อยยอมรับ

ผู้หญิงต้องเป็นแค่หมอตำแยอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่อง
นี้จะยากเพราะว่าต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ แพทย์ในยุคนั้น
ในยุคนั้นด้วยค่ะ คือด้วยตัวละครของคนซ้อนคือเป็นคนที่ฉลาดมากๆ คือมีความรู้อยู่ในหัวเยอะมาก
พูดภาษาได้หลายภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่แค่ภาษาไทยที่จะยากอย่างเดียว
อืม เรื่องคำไทยเรื่องอะไรอย่างงี้กังวลไหมย่า เรื่องคำ ไทยอ๋อ ชัดเลย ผ่านภาคคะ ก็ โอ้ย ผ่านภาคเหนือมาแล้ว สบายแล้ว
ไม่ต้องห่วง คนเนี้ย ก็ตอนนี้ก็คบ เยอะแล้วนะคะ
เป็นละครพี่อ๊อฟแหละคนอาจจะคาดหวังว่ามันจะต้องออกมาแบบดี
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเต็มที่ เราจะเต็มที่
คือด้วยตัวเรื่องมันก็สนุกอยู่แล้วครับมันทำให้คนดูคอยติดตามหาโจทย์หาคนผิดไปพร้อมกับเราอะไรเงี้ย
ก็จะมีเรื่องราวของของ เอ่อการสืบหาคดีอันนี้แหละเป็นเป็นเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนได้ได้ลุ้นกันไป
เรียกว่า ตามเรื่องก็คือเป็นเป็นเรื่องของความรักไปด้วยในตั
ไปถอดด้วยนะอันล่าสุดละครเมื่อคืนวิเกียรติธรรมดาวน์

ติดเทรนด์ทวิตโลกไปเลยค่ะเป็นไงฮะความ รู้สึก ก็
ก็ดีใจนะครับ จริงๆก็ก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
แล้วก็เราแค่เราทำหน้าที่ของเราในฐานะนักแสดง นั่นนั่นก็ถือว่าเป็นที่สุดของผมแล้ว
แล้วก็พอผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คงดีใจนะฮะ
แล้วก็เราก็ได้เห็นความสนุกของเรื่องราวนะความสนุกของแต่ตัวละครมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับผม
แล้วเรื่องก็ชวนให้ติดตามด้วย ก็ยังไงก็อย่าลืมไปลุ้นกันทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมสองทุ่ม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแต่เราทำงานเองเราจะรู้ว่าเราบกพร่องตรงไหน
นั่นเองก็ก็แต่ว่าก็ก็ถือว่าดีใจที่ทุกคนชอบครับผม

ไหนก็ เราห่วง

เขาบอกว่าให้ เอ่อ คู่ครองเป็นมหา เศรษฐี ให้คู่เออคู่ ครองเป็นมหา

นี้อะไรเงี้ยอืม ก็ เป็นพักๆอะไรไปไม่ได้

ปกติ เรียกกันบ่อย ใช่ไหม แต่เวลาปกติเรียก ที่รักกันอยู่แล้ว
อ่า เออแต่ย่าเรียกอะไรดาริง เรียกเรียกไป
สลับไป บางที ก็เรียกง่ายๆอะไรเงี้ยแต่เรา เออ

แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ก็ซื้อให้อะไรเงี้ยอืม แต่เราก็เชื่อ

ก็ฟังไว้ผมว่าก็ไม่ไม่มีปัญหานะยี่สิบบาทเอง
พี่ไหมเนี่ย นี่อะไรกินนารีมีอะไรตั้งเยอะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วย เชื่อว่าเป็นละครที่ทุกคนต้องคอยติดตามดูแน่นอน
มาก เรื่องนี้เราลดน้ำหนักเยอะด้วยใช่ไหมคะ ตั้งใจลด ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เอ่อเราเป็นนายตำรวจ

ว่าต้องให้ดังขึ้นด้วย เออ

ไหมก็เกี่ยวครับเพราะเกือบจะทั้งเรื่องเลย

เสื้อ แต่ เออเป็นเป็นเตี่ยว ทุกคน เลยค่ะ
เปลี่ยนอะไรบ้างไหมคะ อืม ไม่ค่ะ ถ้าถ้า

เพราะว่าเพราะว่าแบบมันก็ตรงโจทย์อยู่แล้วค่ะแบบผิวแบบว่าแบบน้ำผึ้งนิดนึงผมตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็

ตัดผมแค่นั้นเอง โอเคนะโอเคครับขอบคุณครับ